ไปดูเรื่องราวทิศทางที่ดีเกี่ยวกับตลาดรถยนต์ในบ้านเรากันบ้างนะครับ
เพราะว่าล่าสุดครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
เปิดเผยยอดการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูป เก้า เดือนแรกนั้นเติบโตครับ
สวนทางกับการปรับเป้าการผลิตรถยนต์ที่ลดลง
นายสุรพงษ์ภัยศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์
สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทนะครับบอกว่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้ปรับเป้าการผลิตรถยนต์ใหม่
จากเดิมอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งล้านเก้าแสนคัน
เหลือ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น คัน ลดลง ห้าหมื่น คันครับ
แบ่งเป็นการผลิตเพื่อส่งออก หนึ่งล้านห้าหมื่น คัน
เพื่อขายในประเทศ แปดแสนห้าหมื่น คัน
โดยปรับลดในส่วนของการผลิตเพื่อขายในประเทศ
ลดลง ห้าหมื่น คันเหลือ แปดแสน คันนะฮะ
ส่งผลให้การผลิตที่ปรับใหม่เนี่ย

ที่มีการผลิตทั้งสิ้นกว่า หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่น กว่าคัน

สาเหตุมาจากความเข้มงวดในการอนุมัติสินเชื่อของสถาบันการเงินด้วยนะครับ
ขณะที่การส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปเดือนกันยายนปี สองพันห้า
อยู่ที่ตัวเลขประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย คัน

โดย เก้า เดือนแรกส่งออกไปแล้วกว่า แปดแสนสองหมื่นสองพัน คันครับ
เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน
มูลค่าการส่งออกกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท

ทำให้การส่งออกทั้งปีจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
หากสถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาส
ไม่ขยายวงกว้างไปยังตะวันออกกลาง
ส่วนยานยนต์ไฟฟ้ายังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับ
โดยพบว่ามียอดจดทะเบียนใหม่เดือนกันยายนปีนี้
ตัวเลขอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสามสิบเก้า คัน

รวม เก้า เดือนแรกปีนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น คัน

เพราะนโยบายของรัฐบาลมีการวางสมดุลของรถยนต์สันดาบ
และไฟฟ้าควบคู่กันนั่นเองครับ